ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้หน่อยนะครับ
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะนะครับในช่วงเวลานี้นะครับที่นราธิวาส
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพบูเกตาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
ได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายลอบวางระเบิดสามลูกซ้อนนะครับ
ที่ริมถนนห่างจากฐานปฏิบัติการเชิงรุกที่หนึ่งรอสิบห้าประมาณสามร้อยเมตร
เป็นฐานพันเชิงรุกนะครับตั้งอยู่ที่บ้านนูโระหมู่หนึ่งตำบลโละจูด
เหตุการณ์นี้ดูจากพฤติกรรมแล้วคนร้ายน่าจะจงใจหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่
แต่มีชาวบ้านนะฮะถูกลุกหลงบาดเจ็บไปหนึ่งคนนะครับ
ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดกำลังตำรวจทหารเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าจุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดอยู่ฝั่งเดียวกับฐานของทหาร
ซึ่งห่างกันลูกละประมาณสามถึงห้าเมตรวางไว้สามลูก
มีหลุมลึกหนึ่งฟุตกว้างสองฟุตมีซากเศษชิ้นส่วนของระเบิด
แสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็ก
น้ำหนักลูกละห้ากิโลกรัมแล้วจุดชนวนด้วยการตั้งเวลา
กระจายอยู่เกลื่อนทั่วพื้นที่
แล้วก็ที่บริเวณป่าที่เป็นป่ารกทึบริมถนนฝั่งตรงข้ามฐานนะครับ
วัตถุต้องสงสัยบรรจุไว้ในกระสอบปุ๋ย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องแรงดันน้ำที่เป็นแรงดันน้ำพลังสูงยิงทำลายนะฮะ
พบว่าไม่ใช่ระเบิดแต่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ
นายซูไนดีดือรอนิงอายุสี่สิบเจ็ดปีซึ่งบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้บอกว่า
ตอนนั้นกำลังต้อนฝูงวัวไปเลี้ยงที่ทุ่งย่าห่างจากฐานสักสามร้อยเมตร
ห่างจากจุดที่คนร้ายฝังระเบิดไว้แค่สามสิบเมตร
ระเบิดที่คนร้ายซุกเอาไว้เนี่ยนะครับเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่น
ตัวเองก็เลยถูกสะเก็ดระเบิดไปด้วยบาดเจ็บที่หน้าแข้งขวา
ส่วนทหารที่อยู่ในฐานพอได้ยินเสียงระเบิดก็ออกมาตรวจสอบครับ
แล้วก็รีบช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบผ่านไปสิบห้านาที
เมื่อกี้ลูกแรกนะ ผ่านไปสิบห้านาที
ลูกสองกับลูกสามที่คนร้ายซุกฝังเอาไว้ห่างกันจุดละสักสามถึงห้าเมตร
ก็เกิดระเบิดขึ้นค่ะแต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พบว่าคนร้ายเนี่ยวางระเบิดปลอมไว้ลูกหนึ่งด้วยนะครับ
ก็คาดว่าคงจะไว้ลวงหรือว่าถ่วงเวลาเจ้าหน้าที่นะครับ
เชื่อว่าเป็นฝีมือของผู้ไม่หวังดี
ผู้ที่ต้องการสร้างสถานการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้